สวัสดีครับได้เวลาของการมารับชมข่าวภาคดึกนะครับ
สรุปข่าวเด่นรอบวันในไทยรัฐเจาะประเด็นกับผม
ทัศนัยโค้ดทองและทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
ที่เกิดขึ้นในรอบวันนี้กันบ้างนะครับ
ไปดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนครับ
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมีชายชะลาอายุเจ็ดสิบห้าปีครับ
ขี่รถจักรยานยนต์มาแต่ว่าจู่นั้นไปตัดหน้ารถกระบะอย่างกระทันหัน
แล้วก็โดนชนจนทำให้เสียชีวิตขาดที่
ติดตามพร้อมกันกับเหตุการณ์อื่นๆครับ
ตำรวจและกู้ภัยเข้าตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนรณชัยชาญยุทธ
สายอาจสามารถร้อยเอ็ดในพื้นที่ตำบลเมืองน้อยอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
ที่เกิดเหตุพบรถกระบะสีเทาจอดอยู่ในสภาพด้านหน้ารถพังยับเยิน
ห่างออกไปประมาณ ห้าสิบ เมตร พบรถจักรยานยนต์ถูกชนพังเสียหายล้มอยู่
และพบนายสมศักดิ์ศรีคำพายุ เจ็ดสิบห้า ปี คนขับขี่เสียชีวิต
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาเติมน้ำมันในปั๊มใกล้กับจุดเกิดเหตุ
แล้วขี่รถจักรยานยนต์ออกจากปั๊มตัดหน้ารถกระบะกระชั้นชิดจึงถูกชนอย่างจังจนเสียชีวิต
หน้าวัดถ้ำผาหมากห่อตำบลศรีสงคราม
ทำให้นายหนูลันสารวงอายุ เจ็ดสิบห้า ปีคนขับรถตู้ของวัดศรีสัตยารามตำบลปากปวนได้รับบาดเจ็บสาหัส
กู้ภัยใช้อุปกรณ์ตัดทางงัดซากรถนำคนขับออกมาและนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ก่อนเกิดเหตุผู้ตายกำลังขับรถไปทำธุระพอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นถนนสองเลน
คาดว่ามีอาการหลับในทำให้รถพุ่งชนต้นไม้จนเสียชีวิต
ที่จังหวัดสมุทรปราการเกิดอุบัติเหตุรถโดยสารประจำทางสาย หนึ่งสามสอง เคหะบางพลีพระโขนง
ชนท้ายรถโดยสารอีกคันก่อนจะพุ่งชนรถแท็กซี่สองคันและรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน
บนถนนบางนาตราดช่วงหลักกิโลเมตรที่ สิบหก
ตำบลบางฉลงอำเภอบางพลีทำให้คนขับขี่รถจักรยานยนต์และคนเดินถนนได้รับบาดเจ็บสองคน
รถที่ประสบอุบัติเหตุทั้งหมดได้รับความเสียหาย
คนขับรถโดยสารคันเกิดเหตุระบุว่ากำลังมุ่งหน้าเคหะบางพลี
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งเป็นทางลงสะพาน
และด้านหน้ามีรถติดอยู่จึงพยายามเหยียบเบรก
แต่ปรากฏว่าเบรกแตกและพยายามเปลี่ยนเกียร์เพื่อชะลอรถ
แต่ก็ไม่สามารถหยุดรถได้จึงพุ่งชนรถคันหน้าอย่างจัง
เจ้าหน้าที่เคลื่อนย้ายรถทั้งหมดออกจากจุดเกิดเหตุ
และนำตัวคนขับรถโดยสารไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
โรงพักษณ์